ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

สวัสดีครับ

เป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์

ประมาณสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒นะครับ
รายการที่เป็นกำลังใจเป็นเพื่อน
ให้กับคนที่รักในเสียงเพลงลูกทุ่งและคนที่สู้ชีวิตทุกคน

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
อยู่ตรงนี้ค่ะคอยให้กำลังใจทุกคนเลยนะคะ

แล้วก็ขาดแคลนเงินทุนนะคะที่ต้องการเอาไปสู้นะคะ
ก็สามารถสมัครนะคะมาสู้กับพวกเราได้ค่ะ
เราพร้อมยินดีที่จะแจกเงินให้กับทุกท่านเลยนะคะ
เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบหยิบไปเลยค่ะ
หนึ่งล้านบาทครับ
ครั้งที่แล้วโอ้โหนอกจากขาจะใหญ่แล้ว
หัวใจใหญ่กว่าขาเยอะนะคะ
ร่างกายไม่ได้เป็นอุปสรรคของเธอเลย
มีความสามารถจริงเราเองก็กิ่งเกง
แล้วก็เป็นห่วงว่าทำไมไม่ใช้ตัวช่วยเลย
ที่ไหนได้คุณป้ายายีเธอมีความมั่นใจและมีความสตรองมากนะคะ
ร้องโดยไม่ใช้ตัวช่วยเลยคว้าไปแล้วอะ

เพลงที่หก มูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณยายี ร้อง

ได้ครับ
ตอนนี้ถามแล้วว่ามีเงินหนึ่งแสนบาทใช้ได้นานเท่าไหร่
คุณป้ายายีเธอก็บอกว่าหนึ่งแสนบาทนี่สามคนในครอบครัวใช้ได้ทั้งชีวิตเลยนะคะ

ได้ฟังเราก็ ดีใจตื้นตันใจที่เธอทำได้

อยากให้เธอไปให้ถึงฝั่งฝันจริง

มีสิทธิ์เหยียบเงินล้านแน่วันนี้
แล้วอีซูซูดีแม็กซ์จะได้ประคับประคองชีวิตเธอหรือไม่ค่ะ

ยินดีต้อนรับด้วยนะคะ ครับคุณยายีนักสู้เท้าช้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับการขึ้นเวทีวันนี้

ต่างจากครั้งแรกครั้งที่สองไงครับคุณยายี
ตอนแรกป้าขึ้นมาป้าก็ใจสั่นครั้งแรกอะ
เพราะครั้งที่สองก็เคยเวทีแล้ว

นี่

กฎิกาเราไม่มีอะไรนอกจากร้องให้ถูกต้อง

ตอนนี้มีแน่นะฮะ

เขาจะต้องพันตั้งแต่ปลายเท้า
เนี่ยค่ะสิบห้านาทีนะคุณป้า

เขาก็ย่าไหมข้างนี้เขาก็คันอยู่อย่างนี้

ระหว่างขันก็คือจะพันขาให้เล็ก

แล้วน้ำในส่วนที่ดันขึ้นมาจะไปออกที่ไหน

ทั้งหมดเนี่ยทั้งมวลกว่าขาจะหายเป็นปกติ

ราคาล่ะ สามเดือน สาม
เดือนนี่เขาจะมีราคาให้หนึ่งเดือน
สมมุติว่าป้าหนึ่งเดือนสามหมื่นนะ

จนกว่าเราจะว่าเออป้าพอแล้ว
ป้ามันยุบแค่นี้ป้าก็พอแล้ว

เดิม ดีกว่านี้แต่ว่าถ้าเราไม่ไปขันถ้าเราเดินก็ลงเหมือนเดิม แต่ก็ดีกว่านี้
มันก็ลงมาอีกก็ต้องไปขันอยู่เรื่อย ค่ะเที่ยวขัน
เดี๋ยวเข้าใจแล้วอันนี้ไม่ใช่ขั้นตอนรักษา
เป็นขั้นตอนทุเราและเยียวยาเท่านั้นเองเฉย
หนูว่าถ้าวันนี้ป้าอยากหายให้ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย
ป้าต้องทำให้ได้ล้านหนึ่งอีกสี่เพลง
อีกสี่เพลงกับสามตัวช่วยหนูว่า ถ้าอย่างนั้นขาป้ามีสิทธิ์หายแน่นอน

ตัวช่วยยังอยู่ครบอะแล้ววันนี้ หลานมาเชียร์เหมือนเดิมนะครับ
ขอต้อนรับน้องสปายครับสวัสดีครับ

น้องสปายวันนี้ต้องเชียร์คุณยายเต็มที่นะ

เงินล้านหนึ่งแล้ววันนี้มีสิทธิ์แน่
เอาละครับคุณยายี
ตอนนี้จะมาถึงเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสน
มาฟังกันเลยครับอินโทรเพลงที่เจ็ด มูลค่าสองแสนบาทครับ
อินโทรเพลงที่๗มูลค่า๒๐๐๐๐๐บาทครับ
อินโทรเพลงที่๗มูลค่า๒๐๐๐๐๐บาทครับ
อินโทรเพลงที่๗มูลค่า๒๐๐๐๐๐บาทครับ
อินโทรเพลงที่๗มูลค่า๒๐๐๐๐๐บาทครับ
อินโทรเพลงที่๗มูลค่า๒๐๐๐๐๐บาทครับ
อินโทรเพลงที่๗มูลค่า๒๐๐๐๐๐บาทครับ
อินโทรเพลงที่๗มูลค่า๒๐๐๐๐๐บาทครับ
อินโทรเพลงที่๗มูลค่า๒๐๐๐๐๐บาทครับ
อินโทรเพลงที่๗มูลค่า๒๐๐๐๐๐บาทครับ
โห เพลงนี้
ถ้าเกิดคุณป้ายายีเป็นแฟนรายการ

บ้างแล้วแต่ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ ค่ะ ไม่ค่อยบ่อย พอจะรู้จักไหมครับ
คุณยายี เอาละ รู้ค่ะ แต่ว่า ค่ะ สถานีวิทยุ เปิดบ่อยไหมคะอันนี้
ยิ่งหน้าหนาวนี่ยิ่งเปิดค่ะ นี่ แล้วคิดว่า เราจะทำได้ไหมเพลงนี้
สองแสนนะครับเพลงนี้ อืม คุณป้าปกติแล้วจะเป็นห้าสิบห้าสิบ
เพลงหลังสุดเนี่ยต่ำสุดเลยสามสิบเจ็ดสิบเพลงนี้สักเท่าไหร่คะ
สี่สิบหกสิบ สี่สิบหกสิบ ก็ยังอยู่ในมาตรฐานของคุณยายีที่
ลักษณะแบบนี้จะไม่ใช่ตัวช่วยดูแล้วดูดูอาการแล้วเนี่ยอืม
ยอดเงินตอนนี้เยอะเยอะทีเดียวสามารถเอาไปเปลี่ยนชีวิตเธอได้
หลายอย่างถ้าหยุด
ก็รับหนึ่งแสนบาทแต่ถ้าจะเล่นต่อก็มีโอกาสนะครับ
ถ้าเกิดพลาดขึ้นมาหนึ่งแสนที่มีอยู่ เหลือครึ่งหนึ่ง นะครับ
แต่ตัวช่วยยังอยู่ เหมือนเดิม พลาดก็ตอนนี้เสียดายมากแล้วล่ะ
เพราะว่ามันจะหายไปเยอะ อยู่ที่การตัดสินใจค่ะ ครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับคุณยายีเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท

คุณยายีมาถึงเพลงที่เจ็ดแล้วตอนนี้เธอมีอยู่หนึ่งแสนบาทถ้าเธอตอบว่าหยุด เธอจะรับหนึ่งแสนบาทกลับอุตรดิตถ์ แต่ถ้าเธอตอบว่าสู้
เธอจะมีลุ้นสองแสนบาท
คุณยายีครับ ฟังอินโทรไปแล้วเพลงที่เจ็ด จะสู้ หรือจะ
หยุด หยุดดีกว่าค่ะ

ตัวช่วยป้าป้าอยากจะใช้แต่ว่าเกิดเลือกไปไม่เจออะไรเลยป้าก็

กับป้ายายีอยู่
เป็นผู้หญิงที่มีอะไรมาให้เราแปลกใจอยู่เรื่อย
ใจถ่ายใจเล่นไพ่ด้วยไม่ได้นะ

พลิกล็อกได้อยู่ตลอดเวลา
เพลงนี้เป๊กคิดว่ายังไงคุณป้าก็น่าจะเล่นเพราะว่าเหลือตัวช่วยอยู่สามตัวช่วย

มองเห็นน้องสปายแล้ว

หยุดนะครับในเพลงที่เจ็ด
เพราะฉะนั้นคุณยายีก็จะรับเงินที่สะสมมาในเพลงที่หก

คราวนี้ชีวิตนี้นะ

แต่ก็อย่าลืมนะครับลูกค้าประจำของคุณยายีก็

ไปทำให้มันดูให้มันดีขึ้นหน่อยก็ยังดีนะครับ

ค่ะถ้าคนไหนร้องเพลงได้ก็สมัครเข้ามานะคะ

คะ ครับ
และนี่ก็คือนักสู้อีกคนนึงของรายการของเราวันนี้เขามาสู้ถึงที่สุดแล้วนะครับ
คุณยายีนักสู้เท้าช้างครับขอบคุณมากครับ

ค่าเงินหนึ่งแสนสำหรับป้าก็มีค่ากับป้ามากนะคะ ต่อชีวิตป้าไปได้อีกนานเลยค่ะ
ป้าก็จะใช้จ่ายอย่างประหยัดค่ะใครอยากได้เงินแสนเงินล้านก็เข้ามานั่นแหละค่ะในรายการร้องได้ให้ล้านค่ะขอบพระคุณค่ะที่เป็นกำลังใจให้ป้าค่ะ
ขอขอบคุณค่ะที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ยายหนูค่ะ
ตอนแรกแม่ยายผมเป็นโรคเบาหวานแต่ช่วงหลังนี่ไปเชื่อทางรายการทีวีไปซื้อยาสมุนไพรกินกลับกลายเป็นโรคไตเลยคราวนี้หนักเลยครับต้องฟอกไตอาทิตย์ละสองครั้ง
กลางคืนดึกๆเดินๆบางทีเรียกเขาก็ยังต้องลุกก็เลยจะกินน้ำไหนหาข้าวให้กินอีก เกรงใจเขา ไม่อยากลุก